เช่นเดียวกับข่าวนี้เช่นเดียวกัน
อันนี้ก็เป็นความรู้เรื่องของการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ
อันนี้เป็นคลิปอุทาหรณ์หลวงพี่รูปหนึ่งค่ะ
กำลังจะจุดไฟประชุมเพลิง
คือเขาก็จะชาปนกิจนะคะจะประชุมเพลิง
แต่ปรากฏว่ามีการใช้น้ำมันเบนซินมาเป็นเชื้อเพลิง
โอ้โหเกือบจะโดนเผาไปด้วยค่ะ

อันตรายจริงคุณนัทพงศ์

อันนี้คือน้ำมันเบนซิน

ซึ่งน้ำมันเบนซินเขาไม่ใช้เป็นเชื้อเพลิงกัน

เพราะว่าด้วยความที่มันแบบไอระเหยของมันเนี่ย
ก็เป็นก็ติดไฟแล้วอะ เพราะฉะนั้นมันอันตรายมากๆเลยนะคะคือต้องบอกว่าโชคดีนะหลวงพี่ ใช่
ยังออกมาทันแล้วไม่เป็นอะไรมากนะคะ
มีคนเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในติ๊กต๊อกค่ะ
คุณรัฐพลจิตโสนะคะบอกว่า
ขอเตือนเลยเรื่องน้ำมันเบนซินอย่าเอามาเป็นเชื้อเพลิงจุดไฟนะคะ

อันตรายยังไงไปคุยกับอาจารย์ออสนะคะ
เราไปหาข้อมูลเพิ่มมาให้นะคะคุณผู้ชม
อาจารย์ออสคุณวีรชัยพุทธวงศ์บอกว่า
น้ำมันเบนซินมันไวไฟมาก
ไอระเหยของมันติดไฟนะคะติดไฟได้
ซึ่งวิธีการใช้น้ำมันเบนซินถ้าจะจุดไฟเนี่ย
มันต้องห่างเมตรหนึ่งอันนี้ถึงจะปลอดภัย
มันไม่สามารถเข้าไปใกล้มันไม่เหมือนน้ำมันอื่นนะคะ
ไม่ควรจุดในระยะประชิดถ้าใช้น้ำมันเบนซิน
อันนี้ต้องบอกหลวงพี่โชคดีจริงนะคะ
ที่ไฟมันไม่ลามติดร่างกายโดนจีวอนอะไรอย่างนี้
หรือดวงตาแต่เชื่อว่าขนที่แขน
หรือถ้ามีคนถ้าใกล้ขนาดนี้ถ้ามีคิ้ว

เพราะท่านก็ไม่รู้ว่าใช้น้ำมันอะไรถูกไหมคะ
เนี่ยค่ะอุทาหรณ์จริงน้ำมันที่ใช้เผาศพ
อาจารย์ออสเขาบอกว่าจริงแล้วมันต้องใช้น้ำมัน
น้ำมันการ์ดน้ำมันเตาหรือน้ำมันดีเซลจะปลอดภัยกว่าค่ะ
มันต้องเหมือนกับระยะใกล้นิดหนึ่งนะคะ
เนี่ยค่ะแต่น้ำมันดีเซลก็เป็นความรู้นะคะ
ว่ามันใช้เป็นเชื้อเพลิงนะถ้าจะใช้เนี่ยต้องห่าง
เพราะว่าไอของมันติดไฟได้ค่ะคุณผู้ชม เลย